กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับนาทีต่อไปนี้เป็นนาทีที่ครอบครัวของพี่ประจวบจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์คำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวเรามีคำถามให้นะพี่จวบนะ คำถามนี้พี่จวบจะต้องเลือกก่อน
แล้วก็ต้องวางว่าคนในบ้านใครที่จะขึ้นมาเล่นเกมตรงนี้นะครับ
ใครที่จะขึ้นมาตอบคำถามต้องวางเรื่องไว้ให้พวกเขาได้แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งหมดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ประจวบมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม พอได้นะ พอได้นะครับ พอได้ พอได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง โรงเรียนวัดกุดีประสิทธิ์เรื่องที่สองขายดอกไม้
เรื่องที่สามระแวกบ้าน เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าคาราบาล
พี่จวบพร้อมแล้วเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ ระแวกบ้านครับ
เรื่องระแวกบ้านครับ
จวบครับที่บ้านเรานี่ก็คือถนนเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงครับ เอาแล้วฝั่งที่พี่อยู่เนี่ยมีมีทางเดินมีอะไรไหม
หรือเป็นทางคนเดินเล็ก ไม่มีครับมันมีเมื่อก่อนมันเป็นทุ่งออกมาวงแหวนบางปะอินได้
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นกำแพงโรงงานกั้นหมดเลยยาวเลยติดหลังบ้านเลย
แต่ก็มีสะพานอันหนึ่งใช่ไหมที่บ้าน มันมีแต่มันเลาะไปไม่ได้ครับ
มันมีสะพานที่เขาสร้างโรงงานอะ ก็คือสะพานปูนเลย
พานปูนไอ้มันก็ไกลเหมือนกันเนี่ยจากนั่นมาสี่แยกประมาณสามสี่ร้อยเมตรน่ะ
และสะพานปูนนี่เขาสร้างเพื่ออะไร ให้คนในโรงงาน
แสดงว่าก็ต้องเป็นสะพานปูนที่แข็งแรง
แล้วสะพานนี้นะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือที่ข้ามไปฝั่งวัดกุดีประสิทธิ์

เคยใช้สะพานนี้ไหมครับ เคยเหรอ เคยครับ ครับผม
เอาละถ้าเคยก็คือระแวกบ้านของพี่นี่แหละ นะครับ ครับผม
แล้วเคยอ่านบ้างไหมว่าสะพานนี้เขียนอะไรไว้บ้าง
เขียนสร้างพศครับแต่ผมไม่รู้ว่าพศอะไร

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สะพานพงพันธ์สร้างเมื่อพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศสอง

คิดระหว่าง สามห้ากับสามแปดผมก็ลังเลอยู่เหมือนกัน
แต่คิดว่าอีกทีนึงก็สามแปดก็คงไม่สร้างน้ำท่วม
ถ้าพร้อมแล้วพี่จวบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

ตอนนี้พี่จวบจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

กิ๊กดีกว่า เอาเลย พี่กิ๊ก และจะเลือกเรื่องไหนให้พี่กิ๊กขึ้นมาตอบ
จวบเป็นคนชี้ชะตานะเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องโรงเรียนวัดกุดีประสิทธิ์

เรื่องบ้านของเราและเรื่องคาราบาล

ขายดอกไม้ ทำไมเลือกเรื่องขายดอกไม้ให้พี่กิ๊กครับ ครับผม

ขอให้โชคดีนะฮะ ขอเชิญพี่กิ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครับผม
เคยขายดอกไม้อะไรครับ ดอกกุหลาบ
กุหลาบเหรอฮะขายดอกละเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ

เป็นดอกเนี่ยเราต้องใส่ห่อลิฟตบิ้นห่อห่อกระดาษแก้วอะไรไหม

ห่ออย่างดีเลยเหรอพี่กิ๊กทำมานานยังฮะ ก็

คิดว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับเราได้ไหม?

ได้เนอะเอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของเรานี่แหละ
ก็คืออาชีพนี่ไงถึงได้บอกว่าคำถามของเรานะฮะ
จะเข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวที่มา
อย่างพี่กิ๊กเนี่ย มีความสามารถในเรื่องขายดอกไม้
ของเราก็เกี่ยวกับเรื่องขายดอกไม้นี่แหละครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีดอกกุหลาบนะฮะจำนวนนึงนะครับ
แล้วก็เทปใสลิฟตบิ้นกันไกลแล้วก็
เขาเรียกอะไรกระดาษแก้วลายใสนะครับ

เวลาที่จับเวลาถ้าเราทำเสร็จแล้วให้ไปตีละครั้งให้ดังนะฮะ
ตอนนี้จะให้พี่กิ๊กเนี่ย
ห่อช่อกุหลาบ หนึ่งช่อต่อหนึ่งดอก
ก็คือช่อละดอกเอากระดาษใสกระดาษแก้วใสเนี่ย
ห่อดอกกุหลาบเสร็จแล้วก็พันด้วยลิฟตบิ้นให้เรียบร้อย
นั่นหมายถึงว่าเสร็จหนึ่งช่อนะฮะช่อละดอกเดียวเท่านั้นเอง
ลองทำให้ดูหน่อยว่าหนึ่งดอกเป็นยังไง

กุหลาบนี่เราเราเลาะนงเลาะหนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาละเอียดมากเลยเขาบอกว่าถ้าทำที่ร้านเขาอะ
เขาจะมีเครื่องที่แบบเขาตัดหนามตัดอะไรเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ
แต่ตอนนี้เราก็ลิฟต์หนามไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
นี่แบบนี้ พันไป แล้วก็จะมีริบบิ้นยาวประมาณไหนยาวประมาณไหนอะตัดเลยฮะ

นี่เสร็จแล้วหนึ่งดอกแบบนี้นะฮะ
พี่กิ๊กผมว่านะมันมีการตัดลิฟตบิ้นด้วยอะไรด้วยเนี่ย

ให้เลือกได้หนึ่งท่านจะเอาใคร

ครับเชิญครับผู้ช่วยสาวสวยของเรา

เสร็จแล้วใครจะเป็นคนวิ่งไปตีละครั้งครับ

สั่นละครั้งให้ดังเวลาจะได้หยุดนะครับ
สำหรับเรื่องนี้คือ
ให้ทำดอกกุหลาบพร้อมติดลิฟตบิ้น
ช่อละหนึ่งดอกให้ได้เจ็ดช่อ
ภายในเวลาสามนาที
พร้อมนะสมาธิดีนะครับ
นาทีเจ็ดดอกเจ็ดช่อนะครับ

ดอกที่หนึ่งแล้วนะฮะ
หนึ่งดอกผ่านไปนะครับคุณผู้ชม

สองสองดอกแล้วครับ เออเออ

สามดอก

เร็วต้องเร็วอีกลูกเหมยเร็ว
เวลามันไล่แล้ว

ยังยังยังยังยัง เป็นไงบ้างถามความรู้สึกหน่อย

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้กับน้องบุ๋ย

นั่นก็คือเรื่องโรงเรียนวัดบุรีประสิทธิ์
เรื่องบ้านของเราและเรื่องคาราบาล

เชิญน้องบื๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่ง

มีกี่ห้องลูกปหนึ่งมีกี่ห้อง

นึกดูดีอันนี้ลุงใส่เสื้อสีอะไร

เออเก่งมากหนูใส่เสื้อสีอะไร

เออกระโปรงสีอะไรลูก

ใช่ลูกนี่คือสีนะครับสีต่างนะฮะ
รู้เรื่องสีแล้วเพราะฉะนั้นทำได้แน่นอน

สมาธิดีนะบุ๋ยนะเข้าคำถามเลยนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่โคนต้นไม้สีส้มถูกทาไว้ที่หมายเลขใด
มีรูปภาพขึ้นให้หน้าจอคำถามนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองหมายเลขที่สอง

และตัวเลือกที่สี่หมายเลขที่สี่

พร้อมแล้วบุ๋ยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามหมายเลขสามครับ

ปุ๋ยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

เชิญน้องสตังค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่บ้านเรามีของเล่นไหมลูก

มีสมุดภาพระบายสีไหม?
สมุดภาพสมุดแล้วก็มานั่งระบายสีกันมีมีไหม
เป็นรูปการ์ตูนแล้วก็มานั่งระบายสีกันมีไหม?

มีค่ะ

มันมีสมุดภาพเล่มหนึ่ง
ในบ้านของหนูนะลูก

เป็นสมุดระบายสีรูปไดโนเสาร์ด้วย

รู้จักป่ะตัวไดโนเสาร์รู้จักป่ะลูก

เข้าคำถามเลยนะถามเลยดีกว่าไหม
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ไดโนเสาร์
ตัวใดไม่ได้อยู่ใน หน้าปกสมุดภาพระบายสี

ตัวที่สามและตัวเลือกที่สี่ตัวที่สี่
ครับ หนูคิดว่ามันไม่มีที่ตัวที่สี่หนูไม่เคยเห็น
ตัวไหนลูกอะเลือกเลยชี้เลยลูก

ตัวเลือกที่สี่ตัวที่สี่ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ประจวบจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตได้สูงสุดหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โคนต้นไม้สีส้มถูกทาไว้ที่หมายเลขใด